โอ้โห รถคันหนึ่งเนี่ยขับมาแบบเร็วมาก

เป็นรถกระบะและอยู่ขับสวนเล่นคนอื่นเขา
จนไปขวางทางแล้วก็เกิดมีเรื่องกัน
ตัวเองก็เมานะเมาแล้วยังไปหาเรื่องคนอื่น
สุดท้ายถูกชาวบ้านชาวช่อง
เขารุมจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะฮะ เอา ไปมึงอะมึงอะไป
ไม่ใช่แล้วพี่เอาเป็นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันอันอันอันเอาวิ
อืม ห้าวห้าวจัด
มันเมามันเมาตั้งแต่นู้นแล้วพี่
อ่านเอาโทรศัพท์มานี่อ่านอ่าน อ่าน พ่อพ่อแล้วมาตรง

แล้วจอดล่อเขาเนี่ยแล้วมันมาจากตรงมันมาจากตรงหลังป่าเนี่ย

เออนั่นแน่
สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มไว้ได้ในที่สุดนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคุณ
ดูนะรถกระบะคันสีน้ำเงินคันนี้นะ
โอ้โหเขาขวางคันอื่น
แล้วบางจังหวะเขาเร่งเครื่องเขาเบิ้ลเครื่อง

เบิ้ลเครื่องออกจากซอยอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาเห็นท่าไม่ดีอยู่แล้ว
เขาตามมานานแล้วเหมือนกันว่ารถคันนี้
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
แล้วก็ตามไปจนกระทั่งถึงอีกจุดหนึ่ง
ใกล้ตลาดนี่แหละครับปรากฏว่านี่
รถคันสีน้ำเงินคันนี้ขับสวนเลนคันอื่น
แล้วก็ไปขวางคันอื่นเขาไว้
รถคันข้างที่ถูกขวางนะคุณ
เขาก็เปิดกระจกออกมาถามว่าทำไมขับมาแบบนี้

ถ้าจะเมา ออกมาหาเรื่องเลยคุณ
เปิดประตูออกมาหาเรื่องจอดข้างกันตอนแรกนะ
เปิดประตูออกมาหาเรื่องแล้วทำไมยังไงไง
สุดท้ายนะไปชกเขาก่อน

ชาวบ้านต้องรุมจับตัว
เหตุการณ์นี้นะฮะสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้
แล้วบอกโหถ้าจะเมา
เรื่องราวไปจบกันที่โรงพักนะครับ

หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงเก้าเจ็ดเจ็ดสามฉะเชิงเศร้านะฮะ
ถูกชาวบ้านควบคุมตัวเอาไว้
แล้วก็เรียกให้ตำรวจมาเคลียร์มาจับกลุ่มตัวนะฮะ
ส่วนรถของคู่กรณีที่เป็นรถของชาวบ้าน
ก็คือนายสมภารสิงแก้วอายุสามสิบเก้าปี
รถเขาก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะ
เพราะว่าคิ้วกันสาดประตูรถแตกหัก
ส่วนนุ่มเมาคนนี้นะฮะที่ขับรถสีน้ำเงินเนี่ย
ถูกตำรวจพาไปสงบสติอารมณ์ในห้องขัง

แล้วก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของความผิดตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะฮะ
ตำรวจโทษธีรพลบัวผันรองสาววัดสอบสวนสพบางปะกง
เปิดเผยว่าตำรวจได้ดำเนินการสอบปากคำนายสมภาร
โดยถูกตั้งข้อหานะครับ
ก็คือเมาแล้วไปพลึกตัววุ่นวายแล้วเมาแล้วขับ
ขณะนี้ได้ส่งตัวไปฟ้องศาล

เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีชายที่เมาแล้วขับ
โดยถูกตั้งข้อหาเมาแล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายนะครับ
แล้วก็เมาแล้วขับส่งตัวส่งสารต่อไปนะคุณนะ